คุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดเรื่องราวสนุกที่จะพาไป
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตรังอำเภอบ้านแหลม
ที่นี่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งหอยนังรมสด
เพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมในเขตอนุรักษ์
มีเทศกาลหอยนังรมจัดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
แต่วันก่อนที่จะมีการจัดเทศกาลอนุรักษ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เขาจะให้ชาวบ้านมางมเก็บหอยนังรมกันได้
ได้ขนาดไหนก็เอาไปขายกันขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ
ไปดูกันว่าเก็บได้เยอะขนาดไหน
โอ้โหบรรยากาศนี้ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะน้องใบ
ตรู่เนี่ยคึกคักกันเลยนะคะทุกปีก่อนเทศกาลหอยนังลม

ชาวบ้านจะนิยมนำเรือหางยาวนะคะติดไฟมาด้วยแบบนี้
พร้อมไฟฉายอุปกรณ์หาหอยเนี่ยนะคะ
ประกอบไปด้วยค้อนเล็กเหล็กแหลมนะคะ
เอาออกมาด้วยสำหรับออกไปงมแล้วก็ไปจับหอยนังรม
ที่เกาะอยู่ตามโขดหินบริเวณทะเลหน้าหมู่บ้าน
ซึ่งยามเช้าตรู่แบบนี้น้ำทะเลจะลด
ทำให้สามารถงมหรือว่าคลำหาได้ง่ายด้วยสองมือเปล่าค่ะคุณ
เป็นกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของนักงมหอย
ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะคะ
คนที่จะไปจับหอยเนี่ยนะส่วนใหญ่
ก็จะจับได้กันทุกคนเลย
มากหรือน้อยก็แล้วแต่ความชำนิชำนาญของแต่ละคนนั่นเอง
ชาวบ้านที่ไปงมจับหอยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
หอยเนี่ยมีไม่เพียงพอต่อความต้องการบริโภคของชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ค้านะ
เพราะว่าตอนนี้หอยมีน้อยมาก
ราคาขายมีตั้งแต่ตัวละห้าบาทไปจนถึงสี่สิบบาทตามขนาดของหอย
ไปฟังชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่มางมหอยกันหน่อยจ้า ตัวแต่แรกคะเด็กขาย นี่ตัวนี้ตัวกันนะนี่ห้าบาท
บ้านมันเนาะเดี๋ยวมันหมดแล้วมันก็มาใหม่ใช่ไหม

ปีนี้เทศกาลหอยนังรมบ้านแหลมจะมีขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ
ซึ่งภายในงานก็จะมีการนำหอยนังรมสดราคาถูกมาจำหน่ายให้กับประชาชน

คนในพื้นที่จังหวัดตรังหรือจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะจ๊ะ
ไม่ต้องไปงมหอยหรอกไปซื้อหอยกลับมาทาน
เพราะว่าได้หอยนังรมที่สดด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่เป็นตัวเมียทั้งนั้นนะ